เหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอยู่ข่าวหนึ่งที่สะเทือนใจ

หลังจากที่มีโจรนะครับบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองในห้างดังที่จังหวัดลบบุรี
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและที่สำคัญมีผู้เสียชีวิต
หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับเป็นเด็กที่อายุเพียงแค่สองขวบสามขวบเอง
นี่แหละมันถึงสะเทือนใจหลายคนนะคะ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้กันอยู่ไปไล่เลี่ยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
จังหวะนี้คือโจรเข้ามาที่ร้านทองแล้วยิงลูกค้าเลยครับ
ลูกค้าสองคนนะครับก็คือ
ทางด้านนายุทธการชุนสนิทและนางสาวสุภาวดีชุนสนิทครับ

แล้วจากนั้นเจ้าโจรเนี่ยก็ไม่ลังเลใจที่จะยิงพนักงานต่อ
ก็คือนางสาวธิดารัฐทองทิพย์
พนักงานขายทองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ ค่ะ
จากนั้นเจ้าโจรคนนี้ครับก็ไปกวาดทองที่อยู่ในห้างเนี่ยนะครับ

กวาดออกไปเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องมาเช็คดูว่า
มูลค่านั้นมันเท่าไหร่แต่กวาดไปเนี่ยเป็นทองรูปภัณฑ์จำนวนสองถาดใหญ่เลยนะครับ
จังหวะออกมาจะออกมาจากห้างโลตัสเนี่ยก็ยิงใส่รอปภอีก
เพราะว่ารอปภนั้นเห็นเหตุการณ์แล้วจะเข้าระงับเหตุ
สุดท้ายโดนยิงเข้าไปนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่นั่นอีกหนึ่งคนครับ
คนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวัดชุนละมุนนะครับ
หลบหนีออกไป คือมุ่งหน้าเนี่ยออกไปทางถนนสายบายพาส ค่ะ
ลพบุรีอำเภอท่าวุ้งนั่นเองนะครับ
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้หลายคนน่าจะได้ดูข่าวกันบ้างแล้วนะครับ
ผมขออนุญาตเล่าคร่าวเลยละกันนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
หนึ่งกล่าวเลยนะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็ลงพื้นที่นะครับ
ตอนนี้เนี่ยพบปลอกกระสุนปืนเนี่ยตกเกลือนเลย
เท่าที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิด
นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่คนร้ายนั้นลั่นไก่
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วพบจำนวนปลอกกระสุนสิบหกปลอกครับ เยอะ
เยอะเนี่ยไม่ได้เยอะธรรมดา หมดแม็กซ์ครับ ยิงหมดแม็กซ์เลยครับ ค่ะ ค่ะ
แสดงให้เห็นถึงจิตใจอันโหดร้ายและหดเยี่ยมของคนร้ายนะครับ
เพราะว่าเลือกที่จะยิงยิงกราดแล้วยิงผู้บริสุทธิ์โดยไม่ยังคิดเลยครับ
พฤติกรรมแบบนี้ถือว่าอันตรายเป็นอย่างมากทางตำรวจนะครับ
สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ในจังหวัดลบบุรีนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
ประสานงานกันไล่ล่าคนร้ายคนนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งการนะคะโดยเน้นย้ำตำรวจทุกนายว่าต้องทำงานอย่างระมัดระวัง
ถ้าหากว่าจับตัวได้หรือเจอตัวแล้วขัดขืนเนี่ยนะคะก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ทีนี้ฝากบอกไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ที่ติดตามข่าวด้วยใครมีข้อมูลใครมีเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้เลยนะคะครับสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็หมายเลขหนึ่งห้าเก้าเก้าโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
คือเรื่องของข่าวที่มันออกมาเป็นข่าวต่อเนื่องจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
คุณผู้ชมครับมันมีมากมายหลายข่าวจริงอันนี้ก็ต้องบอกไปด้วยว่ามันมีบางข่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเอง
อย่างเช่นที่บอกว่าตอนนี้จับได้แล้วคือยังจับไม่ได้ จับไม่ได้
มันมีข่าวมาว่าจับได้แล้วแล้วก็ลือกันว่าเป็นนักมวย ใช่
เป็นนักมวยที่เป็นอดีตนักมวยที่มีคดีดังเพียบเลยอันนี้ยืนยันนะครับโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีเองบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งมือในการหาตัวคนร้ายอยู่ ใช่ก็จะเร่งติดตามคนร้ายให้ได้นะคะ
เพราะว่าคาดว่าปล้นทองไปได้เนี่ยน้ำหนักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบบาท

ล้านบาท เดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมกันอีกทีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องรอคุณตำรวจตรวจสอบ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเยอะเลย ใช่ค่ะ
ก็บาดเจ็บสี่คนนะคะเสียชีวิตสามศพคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเกาะติดตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ
ครับก็เฝ้าอยู่ที่บริเวณห้างด้วยแต่ว่าตำรวจเองก็มีการอ่า
กันพื้นที่เอาไว้เพื่อการทำงานตอนนี้ก็เลยไปอยู่ที่สภ.เมืองลพบุรีนะคะ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวจากคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสภ.เมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีค่ะเชิญค่ะคุณณัฐพงษ์คะ
ครับคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายนะครับ
บุกเข้าไปภายในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองจังหวัดลพบุรีพร้อมอาวุธปืนนะครับ
แล้วก็ได้มีการกราดยิงพนักงานร้านทองเจ้าหน้าที่รปภ.
แล้วก็ผู้คนที่เดินอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าเมื่อช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
ล่าสุดนั้นก็มีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองลพบุรีนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสามรายนะครับแล้วก็ยังคงได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสี่ราย
ขณะเดียวกันครับมีกระแสข่าวในโลกโซเชียลตลอดค่ำคืนที่ผ่านมา
ในช่วงกลางดึกนะครับถ้าหากว่าใครได้เปิดดูโลกโซเชียลนะครับ
จะเห็นว่ามีข้อมูลมาที่บอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นพบรถต้องสงสัยของที่คาดว่าจะเป็นคนร้าย
ใช้หลบหนีในเขตพื้นที่บ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็มีการปิดล้อมพื้นที่เพื่อจับกุมคนร้าย
ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ครับผมได้มีการสอบถามกับชุดสืบสวนสอบสวนที่ไปติดตามในส่วนของคนร้ายนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยังไม่มีใครยืนยันในส่วนข้อมูลนี้นะครับว่าเป็นจริงแล้วก็ยังไม่มีใครยืนยันว่าขณะนี้คนร้ายถูกจับกุมแล้วหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมครับแต่ข้อมูลที่สามารถยืนยันได้ก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะครับก็คือมีการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยสองรายคือนายธีรชัดนิ่มมาอายุสามสิบสามปีเป็นเจ้าหน้าที่รปภถูกยิงเข้าที่บริเวณใบหน้านางสาวธิดารัตน์ทองทิพย์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานร้านทองถูกยิงเข้าที่ท้องส่วนเด็กชายวัยสองขวบครับถูกยิงเข้าที่ศีรษะเบื้องต้นตอนแรกนั้นบาดเจ็บสาหัส

พื้นที่ภายในห้างสรรพสินค้านะครับก็ได้มีการเชิญตัวเจ้าหน้าที่รปภที่อยู่ในจุดเกิดเหตุที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมาสอบปากคำที่สภ.เมืองลพบุรีนะครับ
ก่อนที่รปภสาวรายนี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเธอเป็นแฟนของนายธีรฉัตรรปภที่เสียชีวิต
โดยก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยเธอได้เล่าว่าตนและนายธีรชัดได้แยกกันปฏิบัติหน้าที่อยู่กันคนละจุด
โดยนายธีรชัดเป็นหัวหน้าชุดรปภและช่วงเวลาดังกล่าวเป็นเวลาที่ห้างใกล้จะปิดแล้ว
นายธีรชัดจึงเดินมาเตรียมที่จะปิดประตูทางเข้าออกของห้างครับ จู่ๆก็ได้มีการแจ้งวิทยุสื่อสารมานะครับว่ามีไฟไหม้ที่ร้านทอง
เธอก็เลยรีบไปตรวจสอบแต่ระหว่างที่ไปตรวจสอบเนี่ยเธอได้เห็นว่าร่างของนายธีรชัดแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยนอนล้มอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้าออกของห้างสรรพสินค้า
ทำให้เธอนั้นจึงได้รู้ว่าเหตุวิทยุที่เธอได้รับนั่นก็คือในส่วนของไฟไหม้นั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นเหตุคนร้ายมาปล้นชิงทรัพย์ทองคำภายในห้าง
และเธอยังได้บอกต่อด้วยนะครับว่าช่วงที่เกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงปืนของคนร้ายจึงไม่ทราบว่าคนร้ายนั้นเข้ามาทางไหนและก่อเหตุเมื่อใด
แต่หลังคนร้ายได้ทองคำและเตรียมที่จะหลบหนีเนี่ยเธอกับเพื่อนรปภอีกคนหนึ่งได้พยายามเข้าไปชาร์จเพื่อล็อกตัวคนร้ายแต่คนร้ายนั้นได้ไหวตัวทันและหันมายิงเพื่อนรปภเข้าที่บริเวณหัวไหล่บาดเจ็บ
จากนั้นคนร้ายก็รีบขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไปลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของแฟนสาวรปภที่เสียชีวิตกันครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับจากทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ได้มีการสั่งการให้กับชุดสืบสวนสอบสวนที่ลงพื้นที่จับกลุ่มคนร้ายนะครับว่า
หากพบคนร้ายซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะที่จะต่อสู้ขัดขืนหรือว่าหลบหนี
ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีสิทธิ์ที่จะสามารถจับกลุ่มโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าถูกต่อสู้ขัดขืนก็จะสามารถจับตายได้ทันทีนะครับ
และในส่วนของชุดสืบสวนนั้นที่ได้มีการกระจายกำลังลงพื้นที่ไปขณะนี้ก็ยังไม่ได้กลับมา

และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สภ.เมืองลพบุรีจนถึงขณะนี้

รายงานจากสภเมืองลบบุรีนะคะ
ก็อัปเดตข้อมูลจากที่คุณนัทพงศ์อยู่ในพื้นที่
คือตอนนี้เนี่ยข่าวลือจะออกมาว่าพบแล้วหรือไม่ก็ตาม
ตอนนี้ทางทีมข่าวเรายืนยันว่ายังไม่พบ
แล้วก็ตำรวจเร่งติดตามตัวอย่างต่อเนื่อง
หากมีเบาะแสก็สามารถแจ้งกันได้
รวมไปถึงถ้าตำรวจเจอตัวเนี่ย
ก็สามารถจับตายได้ในกรณีที่ผู้ต้องหานั้นให้ความ
ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจแล้วก็ขัดขืนด้วย

มีปืนแล้วก็ลักษณะการใช้ปืนเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญ

เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกแล้วว่าข่าวลือ

รวมไปถึงข่าวลือที่แชร์กันในโซเชียล

เพราะว่ามีคนแชร์ว่าภาพชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้ร้าย
เป็นโจรที่บุกไปปล้นร้านทองแบบอุกอาจเนี่ย
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม
คือจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นหน้าชัดเลย
แต่ว่ามีภาพที่คนเอาไปแชร์กันในโลกโซเชียล
ทวิตเตอร์ทั้งเฟซบุ๊คเยอะมากเลยนะคะ
ก็คือเป็นภาพของนายพีรพลปานเกลียว
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดลบบุรีภาพนี้
ตอนนั้นเนี่ยคุณพีรพลผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะ
กับรายการไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ
แต่ว่าด้านเนี่ยภาพมันขึ้นแบบนี้ตอนที่เขาโฟนอิน
คือเราจะขึ้นภาพนักข่าวไว้ด้านหนึ่ง
แล้วก็ดันมีชาวเน็ตแคปภาพนี้

บอกว่าภาพนี้คือใบหน้าของคนร้ายปล้นร้านทองออโรราภายในห้างโรบินสันเนี่ยค่ะ แล้วก็มีการด่าทอกันสาปแช่งกันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าจริงย้ำคุณผู้ชมตรงนี้นะว่านี่ไม่ใช่โจรไม่ใช่ผู้ร้ายแต่คือนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ประจำอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
คนในภาพนี้ที่เอาไปแชร์กันไปรีทวิตกันมั่วเนี่ยนะไม่ใช่คนร้ายนะครับ
พี่แกคือนักข่าวไทยรัฐที่กำลังรายงานข่าวนี้ให้กับผู้ประกาศในช่องเนี่ยฟังอยู่
ดังนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามข่าวนี้ใจเย็นกันหน่อย
ค่อยอ่านค่อยดูค่อยเสพกันไปแล้วก็วิเคราะห์กันก่อนนะคะ

เขาบอกว่าลุงเนี่ยไม่ใช่คนร้ายนะคะ
เพราะว่าลุงเนี่ยแก่แล้วไม่มีแรงไปกระโดดไล่ฆ่าคนแน่
นอนให้หยุดแชร์แล้วก็ให้เห็นใจผู้เสียหายด้วย
แล้วก็ขอล่ะหยุดแชร์ภาพดังกล่าวนะคะเพราะว่าภาพนี้
ไม่ใช่ผู้ร้ายจริงแล้วแชร์กันไปเยอะมากแล้วก็สาบแช่งกันไปเยอะมาก
ซึ่งอย่างที่บอกแหละข่าวลือมันออกมาหลากหลายรูปแบบ
ทั้งคนร้ายหน้าตาแบบนี้เอ่ยทั้งคนร้ายเป็นอดีตนักมวยใช่ไหม
คุณแท็กพระรันยูอย่างนี้ก็ออกมาบอกจับตายได้เลยอะ

ค่อยติดตามข่าวนี้ไปนะครับมันเป็นข่าวดัง
ยังไงซะคุณผู้ชมครับเราก็ต้องให้เวลากับทางเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าตัวคนร้าย
อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นข่าวที่หลายคนสนใจ ค่ะ

จังหวะที่กำลังจะกลับเพราะว่างานเลี้ยงก็คงจะใกล้เลิกแล้วล่ะ
ก็ประมาณว่ารอพนักงานที่เป็นเพื่อนกันเพราะจะกลับไปพร้อมกัน
ก็เลยพาลูกออกมาเดินข้างนอก ช่วงเสี้ยววินาทีนั้นน่ะ
จังหวะคนร้ายกำลังก่อเหตุพอดี กระสุนมาโดนลูกของเธอครับ อืม ค่ะ
น่าสลดใจมากนะ แล้วดูได้ยินเสียงไหมฮะ ชีวิตนะ
นี่คือเสียงของคนเป็นแม่ที่ใจสลายนะ ลูกล้มฟุบลงไปต่อหน้า ค่ะถูกต้อง
อืม ทำอะไรไม่ถูกครับ โดนศีรษะด้วยนะคะ คือในโลกโซเชียลเนี่ย
เขามีการโพสต์ข้อความที่คุณพ่อคุณแม่เขียนให้กับน้อง
เขาบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง
มันเร็วจริงป๊ากับแม่แทบขาดใจป๊ากับแม่รักหนู
กับแม่ขอโทษที่ปกป้องและช่วยหนูไม่ได้ชาติหน้ามีจริง
ขอให้หนูเกิดมาเป็นลูกของป๊ากับแม่ในทุกชาติไปนะครับ
หลับให้สบายนะครับเทวดาตัวน้อยของป๊าและแม่
ที่เล่าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฝากไปยังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง
เชื่อเหลือเกินครับคุณตำรวจน่าจะเร่งมืออย่างเต็มที่
แล้วก็พยายามที่จะจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ